สีสันขอบสนามวอลเลย์บอลชายหาดระดับเวิลด์ทัวร์ที่ชายหาดปากบาราจังหวัดสตูล
สิ่งที่ขาดไม่ได้คือบรรดานักกีฬาสาวสวยจากยุโรปที่มาประชันโฉม
เอ้ย ประชันฝีมือกัน แต่ละนางนั้นเรียกว่างานดี
แต่จะอยู่ในระดับไหนคงต้องให้คุณผู้ชมช่วยลงคะแนนให้ผมที
ไม่ว่าจะเป็นคนนี้ คนนี้ หรือคนนี้ และอีกมากมายเล่นเอาหนุ่มๆเจ้าถิ่น
นั่งมองกันจนเพลินตาเลยล่ะครับ
ข้ามมาดูบรรยากาศการเชียร์ในเกมนัดชิงดำที่ทีมชายไทยลงสนามพบกับนักตบจากแดนอีเหนา
กำลังใจนั้นเรียกว่าดีเยี่ยม เนื่องจากได้พลังเสียงของคุณน้องคนนี้
จะสั่นสะท้านขนาดไหนไปฟังกันเลยครับ
จบเกมทีมชายไทยที่นำมาโดยเบเบ้ผู้ชายนะยักษ์กับเจ้ามิกซ์นักตบมาดเข้ม
ผนึกกำลังเอาชนะอินโดนีเซียคว้าแชมป์วอลเลย์บอลชายหาดระดับเวิลด์ทัวร์ไปเป็นครั้งแรก
สะใจกองเชียร์ชาวสตูลไปเลยล่ะฮะ
จากนั้นเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปชมภาพนี้กันครับ
แม่เป็นภาพที่นักกีฬาทุกคนนั้นถวิลหา
ก็นายกสมาคมวอลเลย์อย่างท่านสมพรใช้บางอย่าง
ดอดมามอบเงินอัดฉีดให้ทีมแชมป์ของไทยถึงขอบสนาม
แต่จะเป็นเงินเท่าไหร่นั้นไปฟังจากปากท่านกันเลยครับ

แต่ว่าผู้ชายเราเขาชนะเลิศเราก็ให้เขาไปคนละหมื่น
รวมทั้งโค้ชด้วยนะฮะโค้ชก็ให้ไปหมื่นหนึ่ง

โอ้โห ถือเป็นน้ำเลี้ยงที่ดี

มีกำลังใจสู้ต่อในรายการหน้าเลยแหละครับ

จะเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับที่จังหวัดสงขลา
กับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดระดับเอเชีย
ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด เมษายนครับ

ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน